มูมากองรวมกันตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปมูที่วัดแห่งหนึ่ง
ที่เขาว่ากันว่าโดดเด่นโดดเด่นไม่เหมือนใคร
พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วติดตามกันเลยในช่วงพิกัดเฮ่ง
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่คืออะไรหนึ่งในนั้นก็คือท้าวเวสสุวรรณที่ทุกคนรู้จัก
แต่ในวันนี้นะคะหมอไก่จะพาคุณผู้ชมค่ะมารู้จักกับเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ให้ครบเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะมาที่วัดบัวขวัญพระอารามหลวงนะคะ
ถือว่าเป็นวัดหนึ่งนะคะที่มีชื่อเสียงโด่งดังในจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ที่เห็นว่าสวยแบบนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าเป็นวัดที่เก่าแก่นะคะ
มีประวัติการสร้างมาตั้งแต่สมัยราชการที่ห้าเลยค่ะ
โดยในช่วงเริ่มแรกนะคะที่วัดนี้ไม่ได้ชื่อวัดบัวขวัญนะคะแต่ชื่อว่าวัดสะแก่ค่ะ
โดยในช่วงแรกนะคะจะมีหลวงปู่แฉ่งค่ะท่านจะเป็นผู้ที่ริเริ่มในการสร้างวัดนี้ค่ะ
แล้วก็มีการพัฒนาวัดจนทำให้มีผู้คนเลื่อมใสศรัทธาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือในบัวฉุนเฉียวค่ะซึ่งในบัวฉุนเฉียวนะคะถือว่าเป็นผู้ที่มีความสำคัญต่อวัดนี้นะคะ
เพราะว่าเป็นผู้ที่บริจาคที่ดินในการสร้างวัดนี้ค่ะ
ทางวัดนะคะก็เลยมีการเปลี่ยนชื่อวัดค่ะเป็นวัดบัวขวัญนะคะเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ที่บริจาคที่ดินนั่นเองค่ะ
พอเดินไปรอบวัดนี้นะคะยอมรับเลยค่ะว่าวัดนี้มีความสวยงามมากเลยนะคะ
แต่มีจุดหนึ่งนะคะถ้าไม่มาที่นี่เนี่ยถือว่ามาไม่ถึงวัดบัวขวัญค่ะ
นั่นก็คือถ้ำพญานาคนะคะหรือว่าถ้ำพระอรหันเถลานาคาธิบดีค่ะ
สิ่งแรกนะคะเมื่อเราเข้าถ้ำมาค่ะแล้วเราต้องเจอเลยนะคะ

ห่วงนาคบาทค่ะห่วงนาคบาทก็คือนาคกินหางนะคะ
จัดว่าเป็นสุดยอดเครื่องรางในเรื่องของโชคลาภค่ะ
มีความหมายว่ามีกินมีใช้ไม่หมดนั่นเองค่ะ
และนี่นะคะก็คือไฮไลท์เด็ดของวัดนี้เลยค่ะ
ท้าวทัตรัตน์นะคะ ท้าวจตุโลกบาลองค์แรกค่ะ
จะอยู่ประจำทางทิศตะวันออกค่ะเป็นคู่ที่ดูแลคนทันทั้งหลายนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมทำงานเกี่ยวกับเรื่องศิลปะงานออกแบบบันเทิงนะคะ
ต้องมาขอพรจุดนี้ให้ได้เลยค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นท้าวิลูปักค่ะอยู่ประจำทางทิศตะวันตกนะคะ
ซึ่งท้าวิลูปักนะคะจะเป็นผู้ที่ปกครองนาคทั้งหลายค่ะ
จุดนี้ขอพรเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองความร่ำรวยนะคะ
และนี่นะคะก็คือท้าววิรุณหกค่ะซึ่งเป็นผู้ที่ปกครองกุมพันธ์หรือว่าครุฑนะคะ

ถ้าใครนะคะที่อยากจะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจบารมี
ต้องมาขอพรที่จุดนี้ด่วนเลยค่ะ
และองค์นี้นะคะหลายคนต้องรู้จักอยู่แล้วค่ะนี่ก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
จะเป็นผู้ที่ปกครองยักษ์นะคะอยู่ทางทิศเหนือค่ะ
ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง
หรือว่ามีเหตุที่จะต้องเดินทางไกลค่ะ
ก็ควรที่จะมาขอพรกับองค์ท้าเวสุวรรณสักครั้งหนึ่งนะคะ
เรียกว่าครบจบในที่เดียวเลยนะคะ
เพราะว่าที่วัดนี้ค่ะนอกจากจะมีเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่แล้วนะคะ
ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆให้เราขอพรมากมายเลยค่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ทุกท่านทุกราศีนะคะ
หาโอกาสในการมาทำบุญที่วัดบัวขวัญแห่งนี้ค่ะ
โดยเฉพาะชาวราศีกันแล้วก็ชาวราศีมีนนะคะ

เป็นราศีที่ชีวิตกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ
หลังจากที่พระราหูค่ะมีการย้ายราศีในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม
ถ้ามีโอกาสได้มาไหว้พระทำบุญสักหน่อยหนึ่ง
ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างดีมากเลยค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะความสำเร็จในชีวิตของคนเราค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับสองมือของเราล้วนนะคะ

เหมือนกับเป็นการแค่เสริมกำลังใจให้กับเราเท่านั้นค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของวัดบัวขวัญเพิ่มเติมได้
ส่วนข้างหน้าหมอไก่จะพาไปปักหมุดพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า